อีกหนึ่งเหตุการณ์สะเทือนขวัญนะคะเรียกว่าเม็ดเล่กันไปยาวๆเลย ที่ขอนแก่น เจยุเขียงเนื้อค่ะ อ่า ครับ
ถูกคนร้ายนะคะบุกเข้ามายิง ยิงสองนัดไม่พอเอามีดแทงเข้าไปที่ศีรษะด้วยจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เงินก็หายสร้อยคอทองคำกำไรทองคำก็หายไปนะคะ
แล้วที่มันน่าตกใจกว่านั้นก็คือ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์คือหลานของเจยุวัยแค่สี่ขวบ
น้องต้องเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วต้องมาเป็นพยานด้วย

หลานคนนี้ชี้ตัวว่าคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
คือน้องสามีของเจยุเอง

คือมีคนร้ายสองคนค่ะบุกเข้ามาจี้ชิงทรัพย์

เจ้าของเขียงเนื้อแห่งหนึ่งในอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
ยิงเข้าไปที่สองนัดแล้วก็เอามีดแทงเข้าที่ศีรษะบาดเจ็บสาหัส
เอาทองรูปภัณฑ์ไปน้ำหนักรวมยี่สิบห้าบาท
เงินสดอีกสี่แสนห้าหมื่นบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดวันที่สิบห้าธันวาคมนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าพยานที่อยู่ในเหตุการณ์และเห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้
คือหลานชายของเจยุวัยเพียงแค่สี่ขวบค่ะ
น้องชี้ตัวบอกว่าผู้ก่อเหตุคือนายวรวุฒิบุราณรัฐวัยสี่สิบหกปี
น้องชายแท้ๆของนายวรวิทย์บุราณรัตน์สามีของเจยุเองนะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวนายวราวุฒิมาสอบวรวุฒิมาสอบสวนอย่างเคร่งเครียดตลอดทั้งคืน
ซึ่งนายวรวุฒิก็ให้การปฏิเสธค่ะว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นใดทั้งสิ้น
แต่ยังคงให้การวกไปวนมานะคะตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
คนนี้แหละค่ะคือนายวราวุฒิ ล่าสุดพันตำรวจตรีเจษฎาแปงการิยา
สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูทรบ้านไผ่บอกว่า
พนักงานสอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานประกอบคำให้การของพยานคนสำคัญที่เห็นเหตุการณ์แล้ว
ขอสารจังหวัดขอนแก่นออกหมายจับนายวราวุธในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นค่ะ
ร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสในเคหสถานเวลากลางคืน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจค้นบ้านของนายวรวุฒินะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ หก บ้านโจดน้อย ตำบลชนบท
ค่ะ ก็ยังไม่เจอหลักฐานใดๆที่เชื่อมโยงกับการก่อเหตุครั้งนี้
แต่ตรวจสอบข้อมูลเนี่ยก็พบว่านายวราวุฒิคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านกับพี่ชายและเจยุซึ่งเป็นพี่สะใภ้มานานแล้ว
ระยะหลังๆเนี่ยเจยุไม่ยอมให้อยู่ด้วยค่ะเขาก็เลยต้องกลับไปอยู่ที่บ้านที่ห่างออกไปประมาณสามกิโลเมตร
นอกจากนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานและพนักงานสอบสวนเข้าตรวจค้นในบ้านของเจยุเพื่อหาร่องรอยคนร้ายแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติม
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ
จากการตรวจสอบพบหัวกระสุนตกอยู่ใกล้จุดที่เจยุนอนจมกองเลือดสองหัว
เป็นหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดชนิดเดียวกับที่ฝังอยู่ในศีรษะเจยุนะคะ ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
พร้อมกันนี้ยังมีการสำรวจพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุว่ามีใครได้ยินเสียงปืน
หรือว่าพบบุคคลต้องสงสัยเข้าไปในบ้านหรือเปล่า
และมีการไล่เส้นทางหลบหนีของคนร้ายตามกล้องวงจรปิดด้วย
ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ระหว่างเร่งไล่ล่าคนร้ายอีกคนนึงนะคะ
เพราะอย่างที่บอกว่ามีสองคน คนนึงเนี่ยหลานชี้ตัวว่าคือน้องสามีเจยุ ครับ
อีกคนเนี่ยเป็นคนร้ายที่สวมหมวกผ้าปิดบังใบหน้า
ก็ต้องตามหากันล่ะค่ะว่าเป็นใคร
เบื้องต้นตำรวจมุ่งประเด็นการก่อเหตุว่าคนร้ายลงมือเพราะประสงค์ต่อชีวิต
แต่อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนร้ายที่ใกล้ชิดกับครอบครัวเจยุ
เพราะภายในที่เกิดเหตุไม่มีร่องรอยงัดแงะและไม่มีร่องรอยรื้อค้นเลยค่ะ

ก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าคนร้ายเนี่ยทราบความเคลื่อนไหวได้ยังไง
ว่าเจยุเนี่ยเก็บเงินที่ได้มาจากการขายวัวไว้ที่จุดไหน
คือก่อนหน้านี้เขาเพิ่งขายวัวไปได้ สี่แสนห้าหมื่น บาท
ก็รู้ว่าเก็บไว้ตรงไหนแล้วก็เจาะจงเอาตรงนั้น
แต่ประเด็นก็คือว่ามันยังมีเงินอีกประมาณห้าแสนกว่าบาทนะคะ

เงินส่วนนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกหยิบไป
ตอนนี้อาการเจยุถือว่าสาหัสมากนะคะ
ไม่รู้สึกตัวแล้วก็อยู่ในความดูแลของแพทย์โรงพยาบาลขอนแก่น
อย่างใกล้ชิด ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีภาวะสมองตายค่ะ